เมื่อคืนนี้ประมาณตีสามก็มีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่
หน้าผับดังกลางเมืองหัดใหญ่สงขลานะฮะก็สืบเนื่องมาจาก
การเบิ้ลเครื่องรถเสียงดังใส่กันปล่อยควันดำใส่กันค่ะ
นี่ก็ยิงกันตายโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามครับมีผู้เสียชีวิตสองนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บอีกสองนะคนก่อเหตุก็สามารถควบคุมตัว
ไว้ได้แล้วนะครับหลังจากขับรถหนีไปแล้วไปเจอด่าน
อืมอ่าก็ไม่รอดนะครับเดี๋ยวเขาสารภาพว่ายังไงเดี๋ยวรอฟังนะครับ
ทุกผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสพหัดใหญ่ได้
รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตสองศพบาดเจ็บอีกสองรายนะครับ
อ่าแล้วก็สามารถควบคุมตัวคนที่ก่อเหตุไว้ได้นะครับ
อ่าซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นที่บริเวณหัวมุมข้างโรงแรมหันศา
เจบีถนนจุติอนุสรในเขตเทศบาลหาดใหญ่ อ่ารถที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็คือกระบะอีซูซูสี่ประตูสีขาวป้ายแดงนะครับ
โหลดเตี้ยด้วยแต่งซิ่งจอดอยู่ริมถนน
กระจกข้างด้านหลังขวามีรอยกระสุนปืนอยู่สี่รูในรถเต็มไปด้วยเลือดครับ
คนที่อยู่ในรถบาดเจ็บสี่แต่ว่าเสียชีวิตไปสองนะครับ
หลังจากนำส่งโรงพยาบาลสองศพที่เสียชีวิต
คือนายสุรัตน์เพชรบุรีอายุสามสิบเอ็ดคนขับรถกระบะ
คือกระสุนเนี่ยเข้าที่คอเลย เสียชีวิตนะครับ
นายวิรัติเปรมสุขใจอายุสามสิบเอ็ดคนนี้ก็เสียชีวิต
เพราะกระสุนเข้าที่ศีรษะนะฮะโอ้โห
คนเจ็บสองคนมีนายเสนีหมัดเสนถูกยิงเขาที่ลำตัว
กับนายฮิรันเรืองสุวรรณอายุสิบเก้าปี
คนนี้ไม่ถูกยิงกระโดดหลบคมกระสุนได้
กระโดดลงไปที่พื้นแต่ไปถูกรถทับบาดเจ็บที่ขา
โอ้โห ยิงเข้าไปสี่นัดเนี่ยนะ
เข้าคอคนหนึ่งเข้าศีรษะคนหนึ่งนะครับ
ที่เกิดเหตุก็มีร่องรอยของปลอกกระสุนต่างนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นขณะเกิดเหตุกลุ่มผู้ที่ถูกยิง
เข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิงที่อยู่ในโรงแรมหันศาเจบี
พอผับเลิกก็ออกมาขึ้นรถกระบะของตัวเอง
จอดอยู่ตรงหัวมุมถนนห่างจากผับสักหนึ่งร้อยเมตร
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามมาตามมาถึงก็คือใช้ปืนกระหน่ำยิงเขาเลย
ยิงจากนอกรถนี่แหละตอนที่เขาขึ้นรถนะครับ
แล้วก็เดินไปขึ้นรถกระบะสี่ประตูของตัวเอง
ที่เป็นกระบะสี่ประตูสีขาวหลบหนีไป
ทีนี้พอขับหลบหนีไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่า ไปเจอด่านตรวจของตำรวจที่เขาตั้งด่านนะฮะ
ตั้งด่านตรวจอยู่บนถนนเพชรเกษมหน้าสวนลุงเจิมนะครับ
อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเขาก็ตรวจค้นรถต้องสงสัย
ก็เห็นคันนี้ขับมาลักษณะมีพฤติกรรมต้องสงสัยนะครับก็เลยเรียกตรวจค้นนะครับ
ปรากฏว่าพบว่าคนที่ขับรถมาก็คือคนก่อเหตุยิงเขาที่ผับเมื่อกี้นี้นะ
ชื่อนาย เตชิตฝันฝันฝ่าอายุยี่สิบห้าปีนะครับก็เลยถูกควบคุมตัวนะฮะ
แล้วผู้หญิงที่นั่งมาด้วยกันนะครับ ชื่อนางสาวจิตรานุษย์บุญรังศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เพราะว่าตอนที่ลงไปแล้วไปยิงเขาเนี่ยผู้ชายลงไปคนเดียว
แต่ผู้หญิงที่นั่งมาในรถด้วยเอาปืนเก้ามมของนายเตชิตผู้ต้องหา
มาซ่อนไว้ในเสื้อยกทรงของตัวเอง อืมเวลาเจอตำรวจจะได้ตรวจไม่เจอ
ใช่ ซ่อนเอาไว้เลยโดนข้อหาไปด้วยเลยไง ก็ไปช่วยเขาอะใช่ไหม
ก็โดนไปด้วยเลยนะครับสพหัดใหญ่ก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ซึ่งทั้งสองคนยอมรับสารภาพนายเตชิตบอกว่าสาเหตุที่ยิงก็เพราะว่า
กลุ่มผู้ตายมาเบิ้ลเครื่องยนต์ของรถเนี่ยใส่เขา ค่ะ ทั้งเครื่องเสียงดังแล้วก็ควันรถ
โอ้โหแต่ถึงขั้นต้องไปยิงเขาเลยเหรอ เออเขาก็เลยเดินตามไปยิงนะครับ
ส่วนนางสาวจิตรานุษย์แฟนของนายเตชิตบอกว่า
ระหว่างที่ขับรถหนีมาด้วยกันเจอด่านตรวจ
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาปืนของแฟนเนี่ย
ใส่ยกทรงเพื่อป้องกันการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่
แต่มีพิรุธนะฮะก็โดนจนได้นะครับ
แล้วจากประวัติของนายเตชิตพบว่าเคยมีคดี
ฆ่าคนตายติดตัวเมื่อปีหกหนึ่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะ
ตอนนี้ไม่ใช่ว่าพ้นโทษแล้วนะ
อยู่ในระหว่างได้รับการประกันตัวในการต่อสู้คดีในชั้นศาล
นี่มาฆ่าคนตายยิงเขาตายอีกสองศพบาดเจ็บอีกสองนะครับ
แล้วอยู่ในทีมเดียวกับนายสุเชษหรืออ้วนเสียงตึ้ง
ที่เคยก่อเหตุไล่ยิงกับแก๊งศักดิ์ผาสุกกลางเมืองหัดใหญ่เมื่อปีหก
ตอนนั้นเป็นข่าวดังนายเจชิตก็ถูกตั้งสี่ข้อหานักนะครับ
เรื่องของฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องของการพกพาอาวุธ
เรื่องการครอบครองอาวุธโดยผิดกฎหมาย
ส่วนนางสาวจิตรานุษย์ถูกสองข้อหาก็คือ
เรื่องของการพกพาอาวุธปืนกับมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ค่ะ เคยมีคดีมาแล้วก็ไม่เข็ดอะครับอืม